กลับมาในช่วงที่สองของการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ที่จะมีการใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไป
รวมไปถึงคณะกรรมการที่จะออกมาทำหน้าที่ในการออกรางวัล
ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทุกงวดด้วยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อความโปร่งใสในการออกรางวัลนั่นเอง
ส่วนวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามขั้นตอน
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลติดตามได้จากรายงานค่ะ
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเดือนละสองงวด
คณะกรรมการออกรางวัลทั้ง สิบ คน จะถูกสับเปลี่ยนเวียนกันไป
ประกอบด้วยประธานกรรมการและกรรมการ
ที่จะเชิญผู้มีเกียรติและผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอก
ตลอดจนสื่อมวลชนเข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลค่ะ
กรรมการออกรางวัลแต่ละคนไม่เคยออกสลากมาก่อน
จึงต้องฟังคำอธิบายจากเลขานุการที่จะคอยบอกขั้นตอนการออกรางวัลต่างๆ
ก่อนเวลาออกรางวัลประมาณ สามสิบ นาที
จากนั้นคณะกรรมการออกรางวัลจะตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์อย่างละเอียด
อุปกรณ์การออกรางวัลแต่ละประเภทมีทั้งหมด สิบสอง ชุด
ประธานออกรางวัลจะเป็นผู้เสี่ยงทายจับหมายเลขประจำตัวหลัก
เพื่อติดตั้งวงล้อและอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลัก
ว่าจะนำอุปกรณ์แต่ละชุดไปติดตั้งในแต่ละตำแหน่ง
และตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้ง

ประธานจะเป็นคนเสี่ยงจับลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลที่ สอง สาม สี่ และ ห้า

จะทำการออกด้วยอุปกรณ์หมุนวงล้อจากพนักงานหมุน

และรางวัลเลขท้ายรางวัลเลขหน้าสองตัวสามตัวรางวัลที่หนึ่ง

แต่ผู้ออกรางวัลจะเป็นกรรมการจำนวน หก คน
ซึ่งจะต้องผ่านการเสี่ยงเพื่อให้ไปประจำแต่ละหลัก
พร้อมกับเสี่ยงอุปกรณ์ประจำหลักด้วย
เมื่อพนักงานหมุนให้ลูกบอลคละกันแล้ว
กรรมการประจำหลักก็จะทำหน้าที่ยกคันยก
เพื่อเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงมา
ก่อนจะขานหมายเลขในแต่ละหลักค่ะ

เมื่อเสร็จสิ้นแล้วพนักงานประจำอุปกรณ์รางวัลทุกหลัก
ก็จะนำลูกบอลหมายเลขทั้งหมดออกมาจากอุปกรณ์ออกรางวัล
เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีหมายเลขครบ สิบ หมายเลขในทุกหลักด้วย